คนไทยโคราชมีชื่อเสียงในการตีหม้อมาตั้งแต่ในอดีตจึงมีการนำรูปแบบการตีหม้อซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นจากการใช้ไม้หลาบไม้ลายหินดุตีดินขึ้นรูปเป็นหม้อมาสร้างสรรค์ให้เกิดรูปแบบของศิลปะการแสดงโดยช่วงปีพุทธศักราช
องพันห้าร้อยสามสิบ อาจารย์วิลาวัลย์ วัชรเกียรติศักดิ์ อาจารย์ภาควิชานาฏศิลป์ วิทยาลัยครูนครราชสีมา ซึ่งต่อมาคือมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาในปัจจุบัน ได้รับมอบหมายจากอธิการบดีให้มีการอนุรักษ์วิถีชีวิตคนโคราชด้วยการประดิษฐ์ท่ารำสำหรับการแสดงชุดรำไทยตีหม้อ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน